ดูเรื่องนี้หน่อยถึงว่าแล้วนะทำไมเขาถึงมีการซื้อขายอาวุธปืนกันง่ายเหลือเกิน
โดยเฉพาะในออนไลน์ไปเอามาจากไหนตำรวจบุกไปทลายเลยค่ะที่บ้านนี้ค่ะ
โอ้โหอุปกรณ์พึบไปหมดแล้วคุณรู้ไหมเขาซื้อมาประกอบเขาก็ซื้อมาจากออนไลน์

ชอบโพสต์เกี่ยวกับการอวดอาวุธปืนเถื่อนในกลุ่มซื้อขายปืนเถื่อน
ก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วไปค้นค่ะ
พอได้หมายค้นก็ไปบุกตรวจสอบบ้านสองหลัง
ในพื้นที่ตำบลกระทู้อำเภอกระทู้ที่ภูเก็ตนะคะ
จุดแรกไปจับกลุ่มในเกรียงไกรอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
มีอาวุธปืนยาวลูกกรดนะคะสองกระบอก

มีกระสุนสามร้อยสามสิบนัด
โอ้โหอาวุธในการดัดแปลงอาวุธปืนเพียบเลยอุปกรณ์
เกรียงไกรรับสารภาพแบบนี้ของกลางทั้งหมด
ผมสั่งซื้อมาจากแอปช้อปปิ้งชื่อดัง
แล้วผมเอามาประกอบเป็นตัวปืน
กระสุนเหรอผมซื้อมาจากกลุ่มผู้ค้าในเฟซบุ๊ค

นี่ตำรวจเลยแจ้งข้อหาเรื่องของอาวุธปืนนะคะต่าง
และที่จุดที่สองคุณผู้ชมที่จุดแรกเท่านั้นนะ
จุดที่สองไปดูค่ะที่บ้านพักของอีกคนหนึ่ง
ชื่อว่านายประเสริฐอายุยี่สิบหกปี
ตอนที่เขาบอกว่าเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อาศัยความชำนาญค่ะในพื้นที่ป่าวิ่งหลบหนีตำรวจด้วย
ตำรวจเลยไปคุยกับเมียของนายประเสริฐบอก
ไปช่วยเกลี้ยกล่อมให้มามอบตัว
สุดท้ายพอวิ่งหนีไปเมียไปเกลี้ยกล่อมตอนค่ำวันนั้น
ก็เลยยอมมอบตัวเจ้าตัวทนแรงกดดันไม่ไหว
ยอมรับผมแหละหลบหนีเจ้าหน้าที่
ผมเป็นเจ้าของบัญชีอวตารสี่บัญชี
และเป็นเจ้าของอาวุธปืนกระสุนปืน
และก็อุปกรณ์ดัดแปลงทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้
การทำอาวุธปืนผมสั่งซื้ออุปกรณ์ต่างจากผู้ค้า
มันมีแหล่งที่ขายเอามาประกอบเป็นตัวปืน
ผมเองอวดด้วยนะผมฝีมือดี
แล้วผมชอบโพสต์ภาพโชว์ปืนและสัตว์ที่ผมล่าได้ลงเฟซบุ๊ก
ฝีมือดีของผมในการประกอบอาวุธปืนลูกค้าผมเพียบ
นี่แหละค่ะมีคนมาซื้อปืนเป็นจำนวนมาก
ตำรวจแจ้งข้อหาทันทีเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน

รวมถึงมียุทธภัณฑ์ในเรื่องของการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แบบนี้เองเขาถึงซื้อขายกันง่ายเหลือเกิน
ซื้อง่ายขายคล่องฮะเราไปก่อเหตุยิงไปก่อเหตุฆ่ากันตายนะ